เพื่อที่จะเตือนภัยสำหรับคนที่ขึ้นรถเมย
บางทีคนมันแน่นยืนเบียดกันเนี่ยค่ะ

แล้วอยู่ดีมีอะไรมาโดนหลังโดนก้นเธอก็ไม่รู้
ตอนแรกนึกว่าเป็นกระเป๋าคนเบียดมาโดนอะไรแบบนี้
สุดท้ายมันไม่ใช่กระเป๋าไงมันผู้ชายมาจับก้นเขาเนี่ยค่ะ
เนี่ยไอ้คนที่เอามือบังหน้าอย่างนี้แล้วเขาก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายคลิปไง
พอถ่ายปุ๊บอายขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
จะไม่ทำอีกแล้วแล้วเนี่ยเธอโพสต์เธอบอกว่าเนี่ย
โดนจับมาตลอดทางเลยนะครับเนี่ยค่ะ
ผู้ชายคนนี้ก็บอกขอร้องขอร้องไม่ทำแล้วจริงผมไม่ทำแล้วพี่
อืม สายหนึ่งสี่ศูนย์นี่วิ่งอนุสาวรีย์ชัย แต่ก็จับเขาไปแล้วอะค่ะ
ในเฟซบุ๊คที่เธอโพสต์เอาไว้นะคะบอกว่าจริงคนขับรถ
หรือว่ากระเป๋ารถเมย์ถ้าเห็นแบบนี้นะก็ช่วยหน่อย

คนก็แชร์คลิปกันต่อไปก็เป็นอุทาหรณ์เตือน
สำหรับสาวที่ขึ้นรถโดยสารประจำทาง

เราก็ไม่รู้อะไรมันอยู่ข้างหลังมาเนี่ยชนเราบ้าง
ฉวยโอกาสพวกนี้ แม่ความจริงต้องแจ้งความนะ ใช่
เอาให้เสียอนาคตเลยพวกนี้จะได้เข็ดหลาบนะฮะ
หน้าตายังอายุน้อยนะผู้ชายคนนี้